ท่านผู้ชมครับที่ฉะเชิงเซาเนี่ยมันมีเหตุการณ์ในหมู่เครือญาติเกิดขึ้น
นะผู้ที่เอาคลิปมาร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนนะฮะ
บอกว่าญาติของพ่อของเธอคุณพ่อเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
ค่ะ มารุมทำร้ายเธอแม่เธอด้วยน้องสาวเธอด้วย
ถามว่าเพราะอะไรเธอบอกว่าไม่พอใจที่ไปทวงเงิน
เป็นเงินที่เคยค้ำประกันรถไว้ให้ตั้งแต่เมื่อปีสองห้าสี่แปดนะฮะ
เราก็เลยลงพื้นที่ไปไล่เหตุการณ์นี้ให้นะครับแต่ว่าดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
พอพอ
มารับเหตุหน่อยค่ะที่เกาะอีลุงค่ะ
หลายคนหน่อยนะฮะชุลมุนวุ่นวาย แต่คนนึงนี่วิ่งเข้ามานี่
แต่เครือญาติกันทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
คือคลิปนี้เนี่ย คุณนวลนะ ชื่อจริงชื่อนวลนภา
บอกว่ากำลังถูกอาสะพ้ายที่ชื่อสุมาทำร้าย แถวนั้นนอกจากเครือญาติกันแล้วมีเพื่อนบ้านด้วย
เขาก็พยายามมาช่วยกันห้าม แล้วทันใดนั้นนะก็มีแม่ของ คนที่ชื่อสุที่เป็นอาสะพ้าย
ซึ่งชื่อหมวย วิ่งเข้ามาถืออาวุธบางอย่างเข้ามาด้วย
เข้ามาช่วยลูกสาว คนที่ยืนอยู่หน้าประตูบ้านเนี่ย
ชื่อบุญเฉียบเป็นแม่ของคุณนวลที่เอาคลิปมาเปิดเผย
บอกพอเห็นว่าหมวยเนี่ยถือเสียมพุ่งเข้ามาเนี่ย
ก็วิ่งออกไปดึงตัวหมวยออกมา กลัวลูกสาวน่าจะถูกทำร้าย
แล้วมันก็ชุนละมุนนี่ฮะประมาณอย่างนี้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหนึ่งทุ่มห้าสิบแปดนาทีวันที่สามสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ท่านผู้ชมครับพอเราตรวจสอบเรื่องนี้ไปเนี่ย
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
นี่เป็นก่อนเกิดเหตุก่อนเกิดคลิปเมื่อสักครู่นี้
ในคลิปเนี่ยทุ่มห้าสิบแปดแต่ตอนนี้คือหนึ่งทุ่มห้าสิบเอ็ด วันเดียวกันนะครับ
พฤศจิกายนนะฮะ
มีเสียงจากฝั่งครอบครัวของคนที่ชื่อสุ
ซึ่งทางคนที่ถูกทำร้ายเนี่ยบอกว่าคนที่ชื่อสู่เนี่ยเป็นผู้ก่อเหตุ
ตะโกนมาทางบ้านของนวลคนที่ถูกทำร้าย
บอกว่าหนี้ก้อนนั้นเนี่ยไม่มีไม่หนีไม่จ่าย

โอ้โหนี่

วันนี้เราลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้หน่อยนะครับ

ชื่อจริงชื่อนวลนภานะฮะคุณนวลเนี่ยที่เธอบอกว่าเธอ
ถูกทำร้ายเธออยู่ในคลิปเธอบอกว่าก่อนเกิดเหตุคนที่ชื่อ
สุซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้อง มาด่าครอบครัวของเธอหลังจากไม่พอ
ใจที่ญาติแล้วก็ลูกพี่ลูกน้องอีกคนนึงที่อยู่ต่างจังหวัด
ทวงหนี้จำนวนหกหมื่นบาทหนี้ก้อนนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากสุออก
รถคันใหม่ตั้งแต่ปีสองห้าสี่แปด โดยให้แม่ของเธอที่ชื่อบุญเฉียบช่วย
ค้ำประกันให้ แล้วก็สัญญาว่า ช่วยค้ำให้หน่อยเถอะยังไงจะไม่
ให้เกิดความเดือดร้อน แต่หลังจากนั้นสุไม่จ่ายค่างวดรถแล้ว
รถคันนั้นก็ถูกยึดไป ในขณะที่สุ ก็ต้องชำระหนี้ค่ารถที่ ค่ะ
ติดค้างอยู่หกหมื่นบาทอ่าคือไม่ใช่ว่ายึดแล้วหนี้เก่าไม่จ่ายนะฮะ
เขายึดรถไปแล้วเนี่ยแต่หนี้เก่าที่ค้างชำระอยู่ต้องจ่าย ที
ไง นางบุญเฉียบที่เป็นผู้ค้ำประกันให้กับนางสุ จนเมื่อเดือน
ตุลาคมที่ผ่านมามีหมายสารส่งมาที่บ้าน บอกว่าถ้าแม่เธอไม่
ชำระหนี้หกหมื่นบาทเนี่ยก็ต้องถูกยึดบ้านเอาไปขายเพื่อชำระ
นี่เธอก็ต้องไปร้องขอความช่วยเหลือจากน้องสาวของแม่
แล้วก็ญาติญาตินะลูกพี่ลูกน้องต่างคือเขาก็ให้เงินมานะคน
ละสามหมื่นบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไปเพื่อเอาเงินมาชำระหนี้ก้อน
นี้ ญาติทั้งสองคนที่ออกเงินให้คนละสามหมื่นรวมเป็น
หกหมื่นเนี่ยเขาก็ต้องไปทวงเงินไง ถามว่าทวงจากใคร ก็ทวง
จากสุนั่นแหละ ปรากฏว่าสุบล็อกช่องทางติดต่อ แล้วก็มาหาว่า ค่ะ
ครอบครัวเธออย่างนู้นอย่างนี้สุดท้ายแล้วนี่ฮะวันนี้ จุดเกิด
นั้นแยกย้ายกันไปเนี่ยแต่เธอบอกว่าวันนี้เธอกังวลเรื่อง
ความปลอดภัยของครอบครัวมากเพราะว่าบ้านของเธอกับบ้าน
ของสุอยู่ติดกัน สุเป็น ลูกชาย ของแม้นางสุเนี่ยจะเป็นลูกของอานะ

พ่อเธอเสียชีวิตไปตั้งแต่โอ้โหยี่สิบกว่าปีแล้วอะ

แม้ว่าสุจะเป็นน้องลูกของอา
เนี่ยแต่ว่าจะต่อกันติดหรือเปล่า

ก็กูจะให้พวกมึงโดนยศที่

เขาบอกพวกมึงจะได้ไม่มีที่อยู่กันไง

ก็เขาทั้งที่เขาเป็นคนสร้างขึ้นมา

เพราะเขาไม่พอใจที่เราไปทวงเงิน ใช่

เป็นเพราะเราไปทวงเงินเขาด้วยข้อนี้แหละ
ก็แบบเขาแบบใช้ชีวิตกินแบบกินหรูเที่ยว
แบบฟุ้มเฟ้อมีเงินแต่ไม่ใช่หนี้

แล้วหนูบางทีหนูกับน้องกับแม่เนี่ย

เขาจะคิดให้เพื่อนเขาทำอะไรหรือไม่

ตอนนั้นก็เคยทะเลาะกันมีปัญหากันไปรอบแล้ว
น้องเขาก็จะน้องชายเขาก็ ด่านู่นนี่นั่น
เขาก็จะเอาปืนลงมายิงยิงทิ้งหมดเลยนะ

ทีนี้คุณป้าบุญเฉียบนะฮะ
คนที่ค้ำประกันซื้อรถให้กับคุณสุเนี่ยครับ
ก็เป็นคุณแม่ของคุณนวลนภาเมื่อสักครู่นี้นะฮะคือ

เธอก็อยากต่างคนต่างอยู่แหละ
กลายเป็นว่าทุกวันนี้ต้องอยู่อย่างระมัดระวัง
กลัวว่าเนี่ยญาติข้างบ้าน

เขา เอาไม้มาตีลูกสาวคนโต

จนโต ด่าไปด่ามา
พาไม้ออกมาตี ด้ำพั่ว มาตี

ไขกุญแจ

ลูกสาว แค่จับ

อยู่เฉยเงียบ

อยู่เราจะไปไหนมาไหนเรา
ก็เข้าบ้านปิดบ้านนอน

ใครจะถามอะไรไม่รู้เรื่องทั้งหมด
เหตุการณ์นี้เราก็ไม่รู้นะฮะว่าความจริงมันเป็นยังไงนะครับ

คือได้เห็นได้ฟังจากคลิปมันก็ไม่ได้ว่า
ต้นสายปลายเหตุเป็นยังไงเราก็ไม่แน่ใจ
ฟังจากทางฝั่งแค่ของเจ้าของคลิปใช่ไหม

ทางฝั่งนั้นเขาบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยเราก็พยายามจะไปหานะ

ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่
เพียงแต่ว่ามันมีคลิปความชุลมุนวุ่นวายอยู่ตรงนี้

มันก็ไม่ใช่คำตอบหรือว่าทางออกในปัญหาอยู่ดี